จะพาคุณผู้ชมแล้วก็คุณพีรวัตรไปดูสิ่งนี้

แน่นอนว่ากันยุงกางไว้
สำหรับการเข้าไปนอนอย่างปลอดภัย
นอนใช่ไหม ส่วนหนึ่งถูกแต่จะบอกว่าอีกส่วนหนึ่งไม่ถูกนะ ใช่ครับ
ทำไมครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มุ้งเขาไว้มีไว้กลางทานสเต็กนะ
ใช่ค่ะเป็นวิธีการปรับเปลี่ยนธุรกิจแบบใหม่
เพื่อให้แปลกและแตกต่างแล้วก็อยู่ได้ในยุคนี้นะคะ
เป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
แสงอาทิตย์ลาลับขอบฟ้าถึงเวลากางมุ้งเข้านอน
แต่เอ๊ะนี่ทำไมมากางมุ้งริมทางเท้า

โอ้เขากางมุ้งรับประทานสเต็กกัน ร้านนี้มีชื่อว่าสตงสเต็กสเต็กกางมุ้งค่ะ ด้วยความแปลกเป็น

ทำให้สตงสเต็กสเต็กกางมุ้งดังข้ามคืน
หลังถูกแชร์ในโลกโซเชียล
ไอเดียนี้เกิดจากสี่เจ้าของร้านเพื่อนสนิท
หาวิธีป้องกันยุงให้ลูกค้า
เนื่องจากบริเวณร้านอยู่ใกล้ป่าจาก
พอตกกลางคืนจะมีกองทัพยุงบินมากวนใจค่ะ
เป็นถนนสาธารณะ ซึ่งจะมีรถผ่านไปผ่านมาตลอด

แล้วก็เห็นเอ๊ะอะไรอะไรบางท่านก็ผ่านหยุดดูอะไรอย่างนี้ค่ะ
แรกๆลูกค้าคิดว่าขายมุ้งด้วยซ้ำไป
แต่ก็พอสักพักหนึ่งก็ลูกค้าก็เริ่ม
พอเข้ามุ้งก็ถ่ายรูปแล้วก็แชร์ ค่ะ
ก็เลยพอพอแชร์ก็มีเพื่อนมาเม้นว่าที่ไหนที่ไหนอะไรยังไง

เริ่มแรกกางเพียงสามมุ้งแต่พอกระแสดี
ทั้งวัยรุ่นครอบครัววัยทำงาน
ก็อยากจะลองนั่งกินสเต็กในมุ้งบ้าง
ทางร้านจึงกางมุ้งเพิ่มเป็น ห้าถึงสิบ มุ้งต่อวัน

จุดประสงค์ของทางร้านเขาคงจะคิดแค่ว่ากางมุ้งกันยุง
แต่ว่าเราส่วนตัวเราชอบเพราะว่ามันเหมือนเป็นพื้นที่ส่วนตัวในครอบครัว
ทำให้เรามีพื้นที่ในการกินข้าว
มุ้งปิกนิกขนาด แปด ฟุตนี้นะคะ

นั่งสบายๆได้ สามถึงสี่ คนค่ะ

ขอรีวิวว่าอากาศถ่ายเทสะดวกไม่รู้สึกอึดอัดค่ะ
แถมพี่เจ้าของร้านนะคะยังบอกอีกว่า
เคยทำสถิตินั่งในมุ้งได้มากที่สุดถึง หก คนเลยล่ะค่ะ

ทางร้านก็มีมุมให้เลือกสรรได้ตามใจชอบ

สตงสเต็กจานนี้อัดแน่นด้วยเนื้อหมูนุ่ม
สเต็กไก่และไส้กรอกหมูทอดกรอบ
แกล้มด้วยเฟรนช์ฟรายกับสลัดผัก
อีกสักจานกับสเต็กปลาดอลลี่ชุบเกร็ดขนมปัง
ยิ่งถ้าได้กินคู่กับลาวาชีสเยิ้มจะดีมาก
แถมราคาสบายกระเป๋าเริ่มต้นที่ สี่สิบเก้า บาทค่ะ
อาหารพร้อมพี่เจ้าของร้านก็พร้อมเสิร์ฟในมุ้งทันที
ไม่รอช้าขอตัวชิมก่อนนะคะ

นุ่มละมุนลิ้นมากอร่อยทุกคำ
เรียกว่าเปลี่ยนบรรยากาศในการนอน
เอ้ย การกินได้ดีดีเลยล่ะค่ะ
ร้านสตงสเต็กสเต็กกางมุ้งเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส
สร้างรายได้มากถึงวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวันเลยล่ะค่ะ
ใครสนใจไปลิ้มลองตรงไปที่ตลาดโค้งสน
อำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
วันอังคารถึงศุกร์เปิด สามโมงถึง สามทุ่ม
ส่วนเสาร์อาทิตย์เปิดเที่ยงถึงสามทุ่มค่ะ
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน